ผมจะพาไปเล่นชิงช้าสวรรค์

เดี๋ยว นี่เรามาก่อน

มันสูงคนตัวเล็กหน่อยเดียว

ยินเสียงไหมล่ะคนรอเพียบเลย ระหว่างคนรอจะขึ้นกับรอจะลงอันไหน อ๋อเขาเขาเขาไม่ให้คนขึ้น
ไปข้างบนแล้วตอนนี้ ชิงช้าว่างแต่ว่าคนที่จะรอขึ้นเนี่ยรอพี่เขาซ่อมหน่อยก็แล้วกันพนักงานผู้ชายคนนี้ขึ้นไปซ่อมครับโอ้โห
คนที่ต่อคิวอยู่ข้างล่างก็ตกอกตกใจเพราะมันสูงมันหวาดมันเสียวนะนะครับ
ก็ล้วนตัวล้วนที่พยุงเอาไว้นะครับยังไง
วันหลังก็ขอให้มีอุปกรณ์ที่ดูแลความปลอดภัยหน่อยนะครับ

หลังจากที่ซ่อมให้เห็นแบบนี้นะคะ